คุณผู้ชมคะติดตามการวิเคราะห์และพยากรประเทศไทยปี สองพันห้าร้อย
คืนนี้เป็นเรื่องราวของวงการบันเทิงนะคะ
พยากรณ์โดยอาจารย์คชาธินวัญชร ติดตามจากคุณพิรวัตรอัธนาคค่ะ
ปีนี้ประเทศไทยมี สามร้อยหกสิบหก วันนะครับคุณผู้ชม
เหลืออีก สามร้อยห้าสิบเก้า วันนับจากนี้ไป
หลายคนเกิดคำถามนะครับว่าวงการบันเทิงของประเทศไทยนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง
เพราะว่าเกิดเรื่องร้อนแรงเกิดเรื่องร้อนฉ่าเกิดเรื่องดราม่ามาตั้งแต่ต้นปีนะครับ
มีทั้งข่าวหวือหวามีทั้งข่าวดีรวมถึงข่าวต่างที่จะเกิดขึ้น
นี่เพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ อีก สามร้อยห้าสิบเก้า วันนับจากนี้ไป
ทิศทางของวงการบันเทิงบ้านเราจะเป็นอย่างไรติดตามการพยากรณ์พร้อมกันครับ
สำหรับวงการบันเทิงโดยรวมถือว่าค่อนข้างโดดเด่นกว่าปีที่ผ่านมา
ปีที่ผ่านมาเนี่ยวงการบันเทิงจะมีปัญหาหน่อยหลายเรื่องเลย
เราจะสังเกตเห็นในเรื่องของแม้ว่าเราจะได้ชิงรางวัล
เราจะได้รางวัลใหญ่ๆนะครับจากทั่วโลกมาบ้าง
แต่ความเด่นหรือกระแสของหนังไทยเนี่ยกลับลดลงนะครับ
แล้วก็คนดูก็อาจจะลดลงไปด้วยนะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทำให้เขาเรียกว่าซบเซาลงไปบ้าง
แล้วก็จะมีหนังที่เด่นๆขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับ
ซึ่งปีที่ผ่านมานั้นเน้นหนักในเรื่องของการเงินเศรษฐกิจ
และเกี่ยวข้องกับเรื่องของธรรมชาติ
แต่ปีนี้เป็นปีวอกธาตุไฟ ซึ่งองค์ไทสวยเอี้ยะของปีนะครับ
ถือได้ว่าเป็นองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นขุนพล
แล้วก็เป็นนักรบมาก่อน รวมไปถึงการเป็นธาตุไฟด้วย
จึงส่งผลให้วงการบันเทิงนั้นคึกคักเป็นพิเศษ
แล้วก็ที่สำคัญคือปีวอกหรือว่าปีลิง
โดยเฉพาะเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ แปด กุมภาพันธ์
คือช่วงตรุษจีนขึ้นไปนี่เราจะยิ่งเห็นได้ชัดเจน
มกรากุมภาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอาจจะมีข่าวคราวต่างๆ
ของดารานักร้องนักแสดงแล้วก็วงการบันเทิงนะครับ
ที่ต้องระมัดระวังที่สุดคือเรื่องของอุบัติเหตุ
แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์กับคนนะฮะ
เพราะว่ายังถือว่าเป็นตามหลักของลักจับกระจื้อแล้วก็ หกสิบ ไทสวยเอียะนะครับ
ยังถือได้ว่าเป็นปีฉลู แล้วก็เดือนโทษนะครับ
ยังถือว่าเป็นเดือนฉลูในปีมะแม่ถือว่าปะทะชนอยู่
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะดาราที่เกิดในปีฉลู ปีมะแมนะครับ ปีมะโรง แล้วก็ปีจอ
ก็จะเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นในช่วงเดือนมกรากุมภา
ส่วนเดือนกุมภามีนานี่เป็นเดือนที่ถือว่าเปลี่ยนองค์ไทยสวยเอียะแล้วนะฮะ
องค์ไทสวยเอี๊ยะองค์ใหม่ก้วนจือไทสวยนะฮะ

หมายถึงลักษณะของดาวซึ่งเป็นดาวบูนะฮะ
เฮ่งเจียนี่คือดาวบูหนุมานนี่ก็คือดาวบูและยังเป็นธาตุไฟอีก
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นดารานักร้องนักแสดงโดยเฉพาะคนที่เกิดในปีมะเสงนะครับ
ในปีระกา ในปีกระต่าย ในปีหมูนะครับ
ปีนี้นี่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเพราะว่ามีดาวมงคลเนี่ยเข้ามามาก
เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสัญญาการโยกย้ายช่อง
หรือว่าการรับงานหรือว่าเราจะเห็นบทบาทใหม่ๆนะครับ

ในช่วงกุมภาแล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือในช่วงของเดือนสิงหากันยา
อีกครั้งคือเดือนพฤศจิกาธันวา ก็จะมีการแต่งงาน
หรือมีข่าวคราวของวงการบันเทิงที่น่ายินดี
ในเรื่องของการมีบุตรการขยายครอบครัว
การแต่งงานแบบกระทันหันหรือว่าอาจจะเตรียมการไว้ก่อน
แต่ไม่ได้บอกกล่าวเล่าสิบกับพวกเราเป็นไปได้ทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นธุรกิจบันเทิงงานด้านต่างประเทศการติดต่อสื่อสาร
ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์นะฮะโทรทัศน์นะครับวงการบันเทิงนี้จะโดดเด่นขึ้นเป็นพิเศษ
อีกเรื่องหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของดนตรี นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของศิลปินที่เป็นนักร้อง
ก็จะมีการขยับขยายหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รางวัลหรือว่าจะโดดเด่นขึ้นเป็นพิเศษ
อันนี้เป็นเป็นเรื่องของการดูตามหลักของดวงจีนที่จะเข้ามา
เราจะสังเกตเห็นศิลปินดารานักร้องนักแสดงเนี่ยสอบแข่งขัน
หรือว่าได้รับรางวัลที่ดีๆที่น่าภาคภูมิใจมากขึ้น
ต่อไปคือในช่วงของเดือนมิถุนากรกฎา
สองเดือนนี้นี่ถือว่าดาวมงคลส่องวงการบันเทิงน้อยหน่อย
แต่เดือนกรกฎาเนี่ยดาวมงคลค่อนข้างโดดเด่นนะฮะ
แล้วก็เป็นดาวหัวก่าย หมายถึงเรืองรองครอบคลุม
ช่วงเวลานี้เราจะเห็นว่าวงการบันเทิงรวมไปถึงบริษัทต่างๆ
ที่ทำงานเกี่ยวกับบันเทิงจะมีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้น
เดือนที่เด่นที่สุดในปีหน้าคือเดือนสิงหากันยา
สองเดือนนี้ในวงการบันเทิงจะมีทั้งสุขทั้งเศร้า
รวมไปถึงจะมีเรื่องราวที่ครบรสในตัวเดียวกัน
จะรักจะเลิกจะแต่งจะมีบุตรจะซื้อบ้าน
หรือจะมีเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้เซอร์ไพรส์หรือเป็น big surprise ให้กับพวกเรา
เดือนตุลาพฤศจิกาเป็นเดือนที่น่าสนใจ
เพราะจะเป็นเดือนที่เราอาจจะรู้สึกชื่นชม
หรือว่ามีการแสดงความยินดี
กับ วงการบันเทิงในหลากหลายรูปแบบ
เป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลอง เพราะมีดาวสำคัญ
รวมไปถึงคดีความแล้วก็เอกสารสัญญาต่างๆของคนในวงการบันเทิงเนี่ย
จะถูกคลี่คลายออกไป
ปีนี้ยังมีดาวอีกดวงหนึ่งที่ส่งผล
จริงแล้วเข้ามาทุกปีพร้อมองค์ไฉสิงเอี๊ยะ
ก็อยากจะฝากคุณผู้ชมไทยรัฐทีวีนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สี่ถึงแปด กุมภานะครับ
ยาวไปจนถึงชิวสี่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด กุมภา
องค์ไฉสิงเอี้ยะเสด็จลงมาเนี่ยในวันที่แปดนะครับ
ช่วงเวลาก็คือโดยประมาณตีหนึ่งถึงตีสาม

เราจะทำในช่วง ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน ห้าสิบเก้า ก็ได้นะครับ
เราหันหน้าทิศตะวันออกรับไฉซิงกับหีซิงนะครับ
เข้าบ้านแล้วก็อัญเชิญกระถางทูบ
แล้วก็ส้มแล้วก็น้ำนะฮะ

น้ำห้าแก้วก็ได้แทนห้าธาตุ
ธูปจะห้าดอกแทนห้าธาตุ

หรือจะเป็น สิบสอง ดอกแทน สิบสอง เดือนก็ได้นะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วสวดโอมจำปาลาจาเลนไนเยโซฮา
ทั้งหมด ห้า จบหรือ สิบสอง จบ
บอกเลยข้าพเจ้าคทา ชินบัญชร
แล้วก็ขอบารมีองค์ไฉสิงเอี้ยะองค์หีซิง
คือหีสิงเอี้ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภและเทพเจ้าแห่งความรื่นเริง

ถนนนี้ซอยนี้แขวงนี้ จังหวัดนี้
เสร็จเรียบร้อยธูปกำลังจะหมดเราก็อัญเชิญกระถางธูปเข้าบ้าน
ช่วงเวลานั้นมีความสุขสุดๆอวยพรกันและกัน
ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆ
อย่าอารมณ์เสีย ทำใจสบายๆเลี่ยงเลี่ยง
จัดเงินเรียงใส่กระเป๋าทำกระเป๋าจัดกระเป๋าใหม่เลยนะครับ
ถือเป็นวันพระจันทร์ใหม่อีกด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่โดดเด่นเป็นที่สุด
ในเรื่องของการเงิน ความสุข ความรื่นเริงยินดี
และโชคลาภเข้าบ้าน เมื่อเข้าไปถึงบ้านแล้วก็วนกระถางไปที่ห้องรับแขก
เดินไปที่ที่ตั้งของกระถางขององค์ไฉซิงและองค์หีซิงนะครับ
เป็นกระถางเดียวกัน แล้วก็เชิญเสด็จประทับ
เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในวงการบันเทิง
ดารา นักร้อง นักแสดง แล้วก็ผู้ที่ทำงานในวงการบันเทิง
เบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับเบื้องข้างเบื้องซ้ายแล้วก็เบื้องขวา
ทุกเบื้องเลยนะฮะก็จะประสบความสำเร็จ
แล้วก็มีการเลี้ยงฉลองหรือว่าแสดงความยินดีเกิดขึ้นแน่นอน
ลองดูไม่เสียหายอะไรนะฮะ
สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับ
อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก
องค์พระแก้วมรกต องค์พระสยามเทวาธิราช องค์ไท้ส่วยเอี๊ยะ
องค์ไฉสิงเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภ องค์หี่สิงเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งความลื่นเริงยินดี
ได้โปรดเสด็จมาหาคุณผู้ชมและทุกท่าน ในไทยรัฐทีวี
ให้ตลอดทั้ง สิบสอง เดือน สามร้อยหกสิบห้า วัน สี่ ฤดู หนึ่ง ปี
มีแต่รุ่งเรืองราบรื่น รวย ร่มเย็น ด้วยนะโมพุทธายะ
มีแต่รุ่งเรืองราบรื่นด้วยณโมพุทธายะ